มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นประเด็นดราม่าเลยทีเดียวในโลกโซเชียลนะคะ
น้องนักเรียนหญิงชั้นมสองเขาลืมใส่เสื้อซับในเหมือนเสื้อกล้ามอะค่ะ
เพราะว่าเขาก็จะค่อนข้างจะบังคับหน่อยที่โรงเรียนว่าเป็นสาววัยรุ่น
ใส่เสื้อชั้นในก็ต้องมีเสื้อซับในแล้วก็ค่อยใส่เสื้อนักเรียนจะได้เสื้อไม่บาง
แต่น้องเขาลืมครูเนี่ยทำโทษด้วยวิธีการเอาลืมใช่ไหม
งั้นถอดเสื้อชั้นในออกไปเลยแล้วกันก็เหลือแต่เสื้อนักเรียนบางอย่างเดียวอะ
แล้วให้เดินอยู่ในโรงเรียน มันก็ยิ่งบางไปใหญ่ดิ ก็คือจากเสื้อนักเรียนแล้วก็เห็นหน้าอกเลย ให้เดินอยู่ในโรงเรียนทั้งวันแบบเนี้ย ก็ใช่ไง
แล้วก็มีรูปภาพด้วยแล้วก็อธิบายว่าเนี่ย
อาจารย์ให้ถอดเสื้อชั้นใน ตอนเย็นค่อยคืน นี่หรือคือการศึกษาไทย
ต้นเหตุก็คือแค่ไม่ได้ใส่เสื้อซับใน
อาจารย์ยึดเสื้อชั้นในแล้วให้เดินรอบโรงเรียนทั้งวัน
พอโพสต์ลงไปปุ๊บคนก็วิจารณ์กันหนักเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ลองฟังเสียงผู้ปกครองของน้องนักเรียนหญิงผู้เสียหายดูค่ะ

ลูกก็เริ่มมีหน้าอกแล้ว ถ้ามีแบบ

ลูกได้แล้วนะคะแต่ว่าแถมเดินเรียนอีกต่างหากคิดอยาก

เป็นแบบเป็นสมัย
ครูเรียนนะคะ ครูครูจะทำยังไง
ก็บอกลูกแบบ เราก็ผิด เราก็ผิดที่เราไม่ได้ใส่ไป แต่ครูก็ไม่น่าทำถึงขนาดนี้ นี่ไง
คือเขากำลังเป็นวัยรุ่นเป็นสาว
ครูก็ไม่น่าจะทำขนาดนี้ค่ะ
น้องนักเรียนที่ถูกลงโทษก็บอกว่าครูมาตรวจทั้งตัว

ใส่เสื้อซับในมา ใช่ครูก็เรียกไปที่ห้องพัก ครูก็เลย สามคน ครับ
บังคับให้ถอดชุดชั้นในออกอะค่ะ แล้วก็ยึดชุดชั้นในเอาไว้
น้องเขาเลยบอกว่าเนี่ยต้องกอดกระเป๋าไว้เลยเหมือนแบบต้องรักกระเป๋านักเรียนให้มาก

กระเป๋ามาบังใช่เนี่ยค่ะ

จากเสื้อทุกคนค่ะแล้ว

แล้ว คือ
เขาบอกว่าไปที่ห้องอาจารย์ แล้ว

ก็แล้วเขาก็ให้ถอด

ชั้นใน แล้วอาจารย์บอกว่าไม่

ฟื้นค่ะแล้วครูเขาบอกว่า

ให้มากแล้วค่ะ
ทีนี้ครูที่ก่อเหตุค่ะเขาก็ขอโทษ
นะคะ ออกมาขอโทษผู้ปกครองเขาก็ร้องไห้ไป

นี้อีก อันนี้ครูเข้าใจครูครูรู้ค่ะว่าครูผิด ครูขอโทษค่ะ สิ่งที่ครูทำไป
เป็นสิ่งที่ครูหวังดีแต่ความหวังดีของครูเนี่ย

มันอาจจะ

ค่ะ
ทุกคนครูก็รักเหมือนลูก

อ่า
จากเหตุการณ์นี้ก็ต้องมีการตรวจสอบคุณครูค่ะตอนนี้ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรม

บทลงโทษของครูคนนี้จะเป็นยังไงบ้าง

ด้วยวิธีการที่ถูกต้องด้วยนะ

คือวิธีนี้ผมว่ามันเกินไป

อะก็เข้าใจก็ฟังคำชี้แจงจากคุณครู
ก็ยอมรับการตัดสินของโรงเรียนก็รอดูผล
ตรวจเรื่องของวินัยของครูคนนี้ว่าจะมีบทลงโทษยังไงบ้าง